แฟนข่าวคนไหนอยู่นิคมพัฒนาที่ระยองมาบอกกันหน่อยได้นอนหรือยังคุณผู้ชม
เพราะสามทุ่มเมื่อคืนนี่ฮะข้างหลังนี้เร่งอบพยพด่วนเลยพี่เบิร์ต

เหม็นเนี่ยแล้วควันนี่หนาแน่นเลยนะ
คือตำรวจรับแจ้งเหตุว่าน่าจะมีไฟไหม้ในโรงงานในเขตเทศบาลตะบนมะขามคู่ครับ
ก็เลยไปตรวจสอบแต่ตอนไปถึงก็ไม่เห็นเปลวเพลิงนะ
เห็นแต่ควันหนาเชียกว้างเชียแล้วก็มีกลิ่นน้ำมันคละคลุ้ง

พบต้นเพลิงเป็นหม้อต้มน้ำมันขนาดใหญ่
ข้างในเป็นน้ำมันเครื่อง เก่านะหมื่นลิตร
ก็เลยต้องระดมรถดับเพลิงกว่าสิบคันครับ

ด้านเทศบาลตะบนมะขามคู่ก็สั่งอพยพประชาชนให้ไปอยู่
พื้นที่ใต้ลมไปยังเทศบาลมะขามคู่ก่อนชั่วคราวครับ

ท่านนายกเทศมาเลยท่านนายกอมรเทพเล็กโล่งครับ
เป็นนายกเทศมนตรีตะบนมะขามคู่ก็บอกว่า
มันเป็นไฟไหม้ที่ไม่มีเปลวเพลิง
มีแค่กลุ่มควันแล้วก็กลิ่นเหม็นฉุนของน้ำมันเก่า
ก็เลยทำได้แค่ระดมรถดับเพลิงมาฉีดน้ำ
ฉีดน้ำเนี่ยเพื่อหล่อเย็นถังต้มน้ำมัน
ให้อุณหภูมิมันลดลงคุณผู้ชม
ควันมันก็ค่อยลดลงตามไปด้วยครับ

คุณสิริพรอายุสามสิบแปดปี

ครับหนีควันจากเพลิงไหม้เนี่ยมาอยู่ที่

ซึ่งเป็นศูนย์อพยพชั่วคราว
เพราะว่าคุณสิริพรบอกโอ้โหควันเยอะมาก
และได้ยินเสียงประกาศบอกให้รีบอพยพออกจากพื้นที่ครับ

มารู้ทีหลังว่าไม่ใช่สารพิษก็โล่งใจลงนิดหนึ่งครับ

รวมแล้วสามร้อยครัวเรือนเนี่ยเดือดร้อน
นะคุณผู้ชมจากผลกระทบในครั้งนี้ครับ

ครับ เดี๋ยวจะให้ตำรวจดำเนินคดี
กับเจ้าของโรงงานตามกฎหมายต่อไปนะครับ